ใครที่พลาดรางวัลเมื่อวานนี้ไม่ต้องเสียใจไป
เรายังมีความหวังในงวดหน้าเพราะว่าช่วงนี้
พอยจะพาคุณผู้ชมไปเสริมความปังเสริมสิริมงคล
ขนเงินขนทองกลับบ้านกัน
ด้วยพิธียกเรือที่วัดผู้น้อยเศรษฐีเรือทองจังหวัดลบบุรี

แต่ครั้งนี้พลอยไม่ได้ไปคนเดียวพลอยไปกับสองซุปตาส่วนจะเป็นใครบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะพลอยอยู่ที่วัดพุน้อยเศรษฐีเรือทอง จังหวัดลพบุรีค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขามีพิธีขึ้นชื่อก็คือพิธียกเรือถวายแม่ตะเคียนทองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และวันนี้พลอยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่มากับสองสาวสุดปังแห่งยุคอย่างพี่เจนนี่และพี่วุ้นเส้น
วันนี้ก็เลยมาเสริมความปังขึ้นไปอีกด้วยพิธียกเรือค่ะ
แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูในทุกๆขั้นตอนของพิธีนี้เลยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตามพลอยตามพี่เจนนี่และตามพี่วุ้นเส้นไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้สองสาวเจนนี่วุ้นเส้นมาในฐานะนักธุรกิจท่านหนึ่งค่ะ
ทั้งสองเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพื่อเสริมธุรกิจให้ปังกว่าเดิม
และเชื่อกันว่าหากสามารถยกเรือและนำกลับไปบูชาได้แล้ว
ธุรกิจการค้าจะเจริญงอกงามสำเร็จสมหวังดั่งใจปรารถนาค่ะ
เมื่อมาถึงห้องยกเรืออยากให้คุณผู้ชมจับตาดูพิธีนี้ให้ดีนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสจะเทศนาให้เราได้เข้าใจถึงความหมายของพิธี
และหลักการใช้ชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ
จากนั้นท่านก็จะให้เรือเรามาคนละหนึ่งลำ
โดยให้เราตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นมีสมาธิมีสติ
พร้อมกับเชิญองค์เทพเทวาขึ้นเรือ ลองสังเกตดูดีดีนะคะคุณผู้ชม
บางคนในพิธีจะรู้สึกโครงเคลงโครงเคลง
บางคนก็จะรู้สึกปิติอยู่ในใจและบางคนก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ค่ะ
ในทางพระพุทธศาสนาได้สอนเอาไว้ว่า
เมื่อคิดดีทำดีก็จะทำให้เกิดสิริมงคลกับชีวิต
หากผู้ใดยกเรือไม่ขึ้นท่านเจ้าอาวาสก็จะไม่ให้เรือกลับไปนะคะ
ต้องกลับมายกใหม่บางคนเนี่ยมาหลายครั้งเลยกว่าจะยกได้ค่ะ
ซึ่งในวันนี้พี่เจนี่พี่วุ้นเส้นและพลอยยกเรือผ่านฉลุยค่ะ
ความรู้สึกหลังจากที่ยกเรือกันหน่อยดีกว่าพี่วุ้นพี่เจนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงก็เป็นครั้งแรกเนอะเราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยแบบมาไหว้แบบนี้
ไม่เคยได้มาทำพิธีแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออมันมันมีพลังอะไรบางอย่าง
ที่ทำให้เรารู้สึกว่ากลับไปน่าจะปังอยู่
พี่เจนี่ล่ะคะวันนี้เรามาขอเรื่องธุรกิจอย่างเดียว
หรือว่ามาขอเรื่องแบบครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ?
จริงมาวัดนี้ก็ต้องธุรกิจอะเนาะโดยตรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีธุรกิจหรือว่าทำมาค้าขายเนี่ย
มาที่นี่ก็จะเห็งร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ตอนที่ยกเรือจะมีจะมีไฮไลท์สำคัญก็คือพิธีตอนที่ยกเรือขึ้นใช่ไหมคะ
ที่เจ้าอาวาสให้ยกขึ้นพี่วุ้นกับพี่เจนรู้สึกยังไงบ้างคะตอนช่วงเวลานั้น
รู้สึกเหมือนสัมผัสอะไรบางอย่างได้ไหม
มันก็เหมือนกับเราฟังพระอาจารย์อย่างนี้ค่ะ
มันก็แบบเหมือนคิดตามพระอาจารย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เราเองก็ไม่เคยแบบเข้าพิธีอะไรอย่างนี้เนอะ

ม่สำหรับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็แปลกๆดีอะ
วุ้นไม่ได้ไปขอเงินนะวุ้นไปขอให้แบบ
วุ้นมีสติมีพลังมีความขยันตั้งใจในการสร้าง
ให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าวุ้นรู้ว่าเงินมันไม่ได้ได้มาแบบง่าย

เรื่องจริงค่ะยิ่งมูควบคู่ไปกับการลงมือทำ
ยิ่งเสริมธุรกิจการค้าของเราให้ปังปังสืบไป
แบบสองสาวเพื่อนซีเจนนี่และวุ้นเส้นนี่แหละค่ะ

ก็นึกว่านี่เธอเป็นวุ้นเส้นนี่เป็นเจนนี่ไง

ความสวยเนี่ยพอสู้กันได้
แต่ว่าความปังเนี่ยต้องยกให้เขาสองคน ฉันก็เดี๋ยวไปไหว้บ้าง
ธุรกิจปังไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ว่าอิ่มบุญอิ่มใจด้วยหรือเปล่าแล้วก็